เพราะว่ากรมอุตุเตือนออกมาเลย
มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงนี้
มีทั้งฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแบบนี้เลย

ระวังผลผลิตทางการเกษตรของท่านจะเสียหาย
ถ้าเป็นบ้านเรือนประชาชนต้องระวังเนี่ยบ้านเรือนจะเสียหายเหมือนกันนะฮะ
โดยกรมอุตุเขาระบุว่าในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคม
คือช่วงนี้เลยลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน
เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็ยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ
นำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้
ปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ปัจจัยขนาบบนล่างแบบนี้คุณ
ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน

จะเกิดพายุฤดูร้อนได้
แล้วก็จะมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง

อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้คุณ

ฟ้าผ่าวัวตายในบางพื้นที่แล้วนะ

ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ
ไปตรวจสอบที่จังหวัดตากหน่อยคุณ
เกิดลมพายุลมกระโชกแรง
โดยลมพายุได้พัดถล่มบ้านเรือนประชาชน
พืชผลทางการเกษตรเสียหาย
ในพื้นที่หมู่หกหมู่แปดหมู่เก้าและหมู่สิบ

ชาวบ้านได้แต่หลบอยู่ใต้หลังคาเรือน

แล้วก็หวั่นนะฮะว่ามันจะพังเสียหายขนาดไหน
นี่กลัวบ้านจะพังถล่มลงมาแต่หลังคา
ชาวบ้านนี่เขาก็ปลิวไปตามแรงลมเหมือนกันนะคะ ใช่นะครับ
พอแรงลมสงบลง
มีการสำรวจตรวจสอบบ้านเรือนประชาชน

เสียหายร้อยหลังคาเรือนนะคุณนะ
โดยเฉพาะที่หมู่สิบนะฮะเสียหายหนักสุดนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย
นี่ลำไยมะม่วงฝรั่งเสียหายหมดเลย
ส่วนบ้านเรือนอย่างที่คุณอริยาบอก
หลังคาปลิวกระจายนะฮะ

เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังจันทร์

พร้อมหาทางช่วยเหลือต่อไปนะครับ